การทำความดีเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
นะครับแล้วก็กิจกรรมดีที่เกิดขึ้นกันนะครับ

ได้มีการจัดแข่งขันเรือยาวร่วมใจถวายพ่อหลวง
ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะครับ
เพราะว่ามีเรือยาวจากทั่วประเทศ
ถึง แปดสิบเก้า ลำเข้าร่วมในการแข่งขันครับ
อ่างเก็บน้ำบ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
ซึ่งเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรก
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เทศบาลเมืองหัวหินได้จัดให้มีกิจกรรม
เรือยาร่วมใจถวายพ่อหลวง
โดยมีเรือชื่อดังจากทั่วประเทศนะคุณ
ถึงแปดสิบเก้า ลำอย่างที่เห็นนี้นะครับ

เป็นการย้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จทอดพระเนธการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ณอ่างเก็บน้ำเขาเต่าแห่งนี้นะครับ

แบ่งการแข่งขันออกเป็น สาม ประเภทครับ
ฝีพายแล้วก็ยี่สิบสามฝีพาย

ชนะเลิศจากการแข่งขันเรือยาวสนามต่างทั่วประเทศ
มาประดิษฐานหน้าพระบรมชายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชด้วยนะครับ

ยังมีการแห่เรือสุพรรณหงษ์และก็เรืออนันตนาคราชนะครับ

ส่วนสารากลางอ่างเก็บน้ำสร้างขึ้นเพื่อเตรียม
เป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูป
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เวลานี้อยู่ที่สาราราชประชาสมาคมหัวหินนะครับ
รอทำพิธีอัญเชิญเพื่อประดิษฐานเป็นการถาวรต่อไปครับ